ปวดหัวจริงกับข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ คดีแอม เรื่องอะไร
คดีแอมไอ้เรื่องทางคดีเนี่ยว่ากันไปนะ
แต่ใครเป็นทนายแอมกันแน่ เอาก็ทนายพัฒน์ไง

นี่ขนาดพวกเราอ่านข่าวกันทุกวันนะนี่เราอ่านข่าวกันเจ็ดวันไม่หยุดนะ
ทนายแอมตอนนี้สรุปคือทนายคนไหนกันแน่ใช่ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย
จำชื่อนี้ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจูนจูน อันนี้ทนายแม่นี่
นายแม่ ต้องใช้คำว่าอดีตทนายแม่คนนี้ค่ะ แม่คุณแตงโม
ยังไงก็มาเกี่ยวข้องยังไง เพราะว่าทนายกฤษณะเนี่ยบอกว่า
วันก่อนน่ะแอมก็เซ็นตั้งทนายให้ผมเป็นทนายให้แอมนะอ้าวแล้วทนายพัฒน์ก็บอกว่า
แอมก็เซ็นให้ฉันตั้งทนายเป็นทนายให้แอมเหมือนกันสรุปคือยังไงเนี่ย
คุณผู้ชมค่อยๆจูนค่อยๆไปตามตามข่าวไปค่ะแล้วอาจจะบอกว่าปวดหัวเหมือนอย่างที่น้ำแข็งปวดก็ได้
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยเนี่ย
ทุกคนจะรู้จักว่าอดีตทนายแม่ใช่ไหม เมื่อวานทนายกฤษณะไปหาแอมที่ทันทสถานหญิงกลาง
เพราะว่าทนายกฤษณะเองก็ต้องการคำยืนยันว่าผมเนี่ยใช่ทนายแอมหรือเปล่า
จะต้องดูแลคดีความให้แอมใช่ไหมอ้าวทำไมทนายกฤษณะยังไม่มั่นใจอะ
เอ้าก็วันก่อนแอมเซ็นแต่งตั้งให้ผมเป็นคนดูแลคดี
ตอนนั้นน่ะนะแอมมาร้องไห้ไหว้ขอร้องให้ผมช่วย
ผมเลยรับปากไปไม่ได้คิดตังค์บอกแอมนะว่าแอมต้องรับสารภาพกับตำรวจ
แต่หลังจากนั้นทนายพัฒน์ไปเจอแอม ถ้าเกิดว่าช่วงที่ทนายพัฒน์ไปเจอแอมอะ
เป็นช่วงที่ก่อนตำรวจจะสอบปากคำครั้งที่สามนะปรากฏแอมเปลี่ยนใจ อืม
ไม่ยอมรับสารภาพอะไรลองฟังทนายกฤษณะก่อน
คือวันนี้เราจะให้ฟังทั้งทนายกฤษณะและทนายพัฒน์เลยเอาทนายกฤษณะก่อนค่ะ
เขาก็ร้องไห้ก็ยกมือไหว้ว่าพี่อย่าทิ้งหนูนะ ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
ผมก็เลยบอกว่าถ้าจะให้พี่ช่วยก็พี่ขอทราบข้อเท็จจริงก่อน
มันเป็นยังไงมายังไงเขาก็เล่าให้ฟัง
เขาก็เลยขอคำแนะนำกับผมว่าหนูจะทำยังไง
แล้วก็เขาก็บอกว่าเงินตอนนี้เขาไม่มีที่จะจ้างพี่นะ
เขาบอกว่าที่ผมเข้ามาผมไม่ได้ว่ามันจะมาเอาเงินอะไร
ก็คือมันไม่ให้ผิดมัญญาติทนายความจริงก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้หรอก
แต่ว่าเราก็ทำไม่ให้ผิดมัญญาติทนายความเฉย
เพราะว่าที่ผมเข้ามาเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงในการที่
หลายคนอาจจะมองว่าผมหิวแสงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่จริงผมเองไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลย
นี่ไงคุณผู้ชมทนายกฤษณะเองก็งง
แล้วปรากฏว่าพอทนายกฤษณะไปเจอแอม
เจอได้ไม่ถึงไม่ถึงสองนาทีทนายพัฒน์ป๊าบเข้ามาเลยนะ
ถือเอกสารเข้ามาแล้วทนายพัฒน์บอกว่า
เนี่ยต้องการเคลียร์ให้รู้เรื่องเลยใครเป็นทนายแอมกันแน่
แล้วอย่างหนึ่งทนายพัฒน์ก็อยากเจอทนายกฤษณะด้วย
โอ้โหมันจะอลละวนอนละเวงเพราะอะไร

และทนายชินคุปออกมาปฏิเสธแล้วว่าผมไม่รับทำคดีให้กับแอมแน่นอนอันนั้นตัดไป แต่ทีเนี้ยประเด็นที่กลับมาเนี่ยมาอยู่ที่ทนายกฤษณะหรือทนายแอมสรุปว่าไงรู้ไหมทั้งสองคนไม่มีใครได้เจอแอมเลยอ้าวทำไมอะหมดเวลาเยี่ยม
คุณผู้ชมเมื่อวันนั้นไม่ได้เจอ
ทนายกฤษณะบอกว่าผมก็ยังไม่รู้ว่า
ตอนนี้ผมยังเป็นทนายให้แอมอยู่ไหม

ผมจะไม่ยุ่งเลยนะคดีนี้และผมก็พร้อม

มันกลายเป็นว่าตอนนี้เซ็นใบตั้งทนายให้
ทั้งทนายกฤษณะทนายพัฒน์เลยเหรอคะ

นักข่าวถามแบบนี้เลยแล้วก็ยืนยันค่ะ

เอกสารนี้แหละที่ยืนยันได้ว่าทนายพัฒน์คือทนายตัวจริงของแอม

ฟังทนายพัฒน์ค่ะ

ร้อยหนึ่งนี่เป็นค่าปรึกษาหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่
เขาคิดค่าจ้างว่าความร้อยหนึ่งแต่แอมบอกว่าแอมไม่มีเงิน

ว่าคำเสนอคำสนองไม่ถูกต้องตรงกัน

แต่ว่าที่เขาเซ็นไปเพราะเขาไม่ทราบ
นี่ก็กำลังเดี๋ยวจะเขียนหนังสือถึง
ท่านผู้บัญชาการเรือนจำเหมือนกันว่า

ก็เป็นคนที่ง่ายมากเนอะใครเอาอะไรมาก็เซ็นหมด

ก็นี่ไงถึงบอกว่า ทนายกฤษณะบอกผมก็มีแอมก็ เคยเซ็นแต่งตั้งให้ผมเหมือนกันเอออ้าว
ทีนี้เดี๋ยวต้องเอาเรื่องวันที่มายืนยันด้วยนะ
แล้วตอนนี้ก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าสรุปคือใครคือทนายแอมกันแน่
คุณผู้ชมหัวจะปวดอ่านข่าวนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องทางคดีนะ
พักเรื่องทนายไว้ก่อนนะเรื่องทางคดีเนี่ยรองโจ๊กบอกว่า
เนี่ยมีการโอนเงินไปเล่นพนันเจ็ดสิบแปดล้านที่บอกเงินหมุนเวียนอะ
รู้ตัวเจ้าของเว็บไซต์พนันหมดแล้วนะ ถ้าอันนั้นโอ้โหแล้ว
น้ำแข็งจะเล่าต่อไปโอ้โหกว่าคุณผู้ชมฟังดีนะ
อ้าวก็เล่นพนันมาตั้งแต่ปีหกสามจนตอนนี้หกหกตังค์ที่เอาเล่นพนันมาจากไหนอะ
ก็จากวงแชร์จากวงจำนำจำนำรถนั่นแหละแล้วลงตังค์วันหนึ่งนะดอม
เป็นสิบล้านก็ยังมีอะ ใช่ บางวันเล่นเป็นสิบล้าน
หัวจะปวดจริงๆค่ะ ครับ